มาติดตามอุบัติเหตุในรอบวันกันนะครับ
ชาวโซเชียลเขามีการแห่แชร์คลิปคลิปหนึ่ง
เป็นคลิปของคนขี่รถจักรยานยนต์

แล้วก็ติดตามพร้อมกับข่าวอุบัติเหตุอื่นกันพร้อมกันนะครับ
ฉะเชิงเทราเพจคนข่าวบางปะกงแชร์คลิปชายวัยรุ่นอายุ ยี่สิบห้า ปีขี่รถจักรยานยนต์บนถนนสิริโสธรขาเข้าบางปะกงโดยมีพฤติกรรมท่าทางผาดโผนไม่กลัวความตายอีกทั้งใช้ความเร็วในการขับขี่ก่อนจะกระโดดคร่อมรถแล้วขี่เบี่ยงขึ้นถนนอีกทีหลังคลิปนี้ถูกแชร์ออกไปชาวเน็ตต่างวิพากษ์วิจารณ์ว่าทำแบบนี้เสี่ยงเกิดอุบัติเหตุ
โดยเพื่อนร่วมทางไม่รู้เรื่องด้วย

ใกล้เคียงหอพักเป็ดประธานถนนจรัญญานนท์หมู่สิบสี่

เป็นภาพที่รถกระบะที่มีนางสาวนวรัตน์แซ่เซียว

แล้วเกิดจราจรติดขัดจึงหยุดรถ
ขณะนั้นมีนายพัฒน์สมบูรณ์โชคอายุ หกสิบสาม ปี
ขี่รถจักรยานยนต์ตามหลังมาด้วยความเร็ว

และเสียหลักล้มนอนหมดสติอยู่บนถนน
เจ้าหน้าที่กู้ภัยเข้าช่วยเหลือก่อนนำตัวส่งโรงพยาบาล
ที่จังหวัดชนบุรีกระดูกปฏิเหตุรถเก๋งชนกับรถจักรยานยนต์
มีผู้ได้รับบาดเจ็บบริเวณจุดกลับรถ
หน้าโรงแรมแอมบัสเดอร์ถนนสุขุมวิท

คนขับขี่รถจักรยานยนต์บาดเจ็บขาซ้ายผิดรูปเสียเลือดมาก
คนขับรถเก๋งคือนางสาวสุภารัตน์รื่นเริง
บอกว่าขณะขับรถมาถึงจุดเกิดเหตุ
จู่รถจักรยานยนต์ของผู้บาดเจ็บกลับรถตัดหน้ากระทันหัน
อีกเหตุการณ์ที่จังหวัดชลบุรีกล้องหน้ารถบันทึกภาพรถกระบะสีขาวพุ่งเหินข้ามเกาะกลางถนนชนเสาไฟฟ้าส่องสว่างอย่างแรงในช่วงที่มีฝนตกลงมาจนมีเศษไม้เข้าไปปะทะกับกระจกหน้าโดยเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อช่วงเย็นวันนี้บนถนนสายหนองชากพนัสนิคมทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บสามคนส่วนสาเหตุเกิดจาก

รถจักรยานยนต์ของผู้ตายขี่ฉลับออกมาจากทางด้านขวาแบบกระทันหันทำให้เบรกไม่ทันจึงพุ่งชนอย่างจัง